ยังอยู่กันที่เรื่องวนเวียนของความรักกันนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าคู่รักคู่ใหม่ในวงการเนี่ย

แล้วก็คู่รักที่แบบคบเด็กรักต่างวัยอะไรแบบนี้
มีมาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันตลอดนะคะ
มาเริ่มกันที่คู่แรกคู่นี้นะคะ
มาช้าแต่ก็หวานแซงหน้าหลายคู่นะจ๊ะ

คู่ของน้องเฟย์แล้วก็พี่บอยปกรณ์ค่ะ
คู่นี้เขาเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้ไม่นาน
แม้ว่าจะยังไม่พร้อมระบุสถานะเรียกฟงเรียกแฟนอะไรยังนะคะ
แต่ว่าคู่นี้เคมีดูเข้ากันสุดเลย
ตามลุ้นตามเชียร์ให้เรียกแฟนได้เร็วนี้
คู่นี้อายุห่างกันแปดปี

สามสิบเจ็ด หนุ่มบอยเนี่ยเขาก็เผยมุมมองความรัก

ทำให้ตัวเองดูเด็กลงจริงนะจ๊ะ

เฟย์เขาเด็กกว่าผม หลายปีอยู่นะครับผมประมาณ แปดเก้า ปีนะครับผม
แต่ว่าคือด้วยมุมมองหลายอย่างของเขา

ทำให้รู้สึกว่าเราก็คบเหมือนเป็นเพื่อนคน
เป็นคบในคนในไม่ใช่คบคนในรุ่นรุ่นเดียวกันระดับหนึ่งด้วย

เขาก็ยังมีมุมน่ารักมุมเด็กเวลาที่ง้องแง้งเวลาเขาอยู่กับเรา
ตรงนี้แน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่มาเติมทำให้แบบเราแบบ ฟูลฟิลมากขึ้นอะไร
เหมือนโสดมาหลายปีเพื่อรอน้องเฟย์
คือทุกอย่างมันละมุนลงตัวไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อะจากน้องสาวผ่านไปมาดูพี่สาวหน่อยละกันนะคะ
สำหรับคู่ของคุณว่านธนกฤษกับน้องฟางน้องฟางเนี่ยเขาเป็นพี่สาวน้องเฟย์นะ
คู่นี้อายุห่างกันประมาณหกปีสำหรับฟางกับพี่ว่านนะคะ
บอกเลยว่าไม่มีอุปสรรคอะไรใดในความรักครั้งนี้เลย
ปลูกต้นรักร่วมงานกันมานานนี่ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วคุณผู้ชม
แล้วก่อนหน้านี้พี่ว่านเองก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยเป็นแบบเรียบง่ายสบาย
ไม่รีบไม่เร่งอะไรทั้งนั้นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
พี่ว่านปีนี้สามสิบหกปีแล้วนะคะส่วนน้องฟางเนี่ยก็ไล่มาติดน้องฟางสามสิบเออคู่นี้เข้ากันดีเลขสามเหมือนกันแล้วนะคะ
มาปิดท้ายกันที่คู่รักต่างวัยอีกสักคู่ค่ะแหม่อย่างกับรวมฮิตเฟฟางแก้วกันมาเลยนะ
แก้วจริญญาและโทนี่รากแก่นคู่นี้อายุไม่ใช่อุปสรรคของจริงค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตกลงปลงใจแต่งงานกันไปเรียบร้อยตั้งแต่ปลายปีหกสามตามสไตล์คู่รักเด็กแนวเนาะ
น้องแก้วเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีค่ะส่วนคุณสามีดอกจานไว้เลยหน้าเด็กมากอายุสี่สิบนะคะ
โทนี่สี่สิบ เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก โทนี่สี่สิบ เซอร์ไพรส์ทุกคนใช่ไหมหน้าเด็กแล้วไลฟ์สไตล์ยังวัยรุ่นอยู่ไงเอออายุอานามก็อย่างที่นับกันไปห่างกัน สิบเอ็ด ปี
แต่ด้วยไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวก็เป็นสายแฟชั่นเหมือนกันการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตทุกอย่างคือลงตัว perfect หมดเลย
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนซีวัยเดียวกันหลายคนบอกว่ายิ่งกว่าความเป็นคู่รักคือเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆด้วยนะคะ
รวมไปถึงอาจจะเป็นความโชคดีของพี่โทนี่ด้วยอายุเข้าเลขสี่แล้วก็จริงแต่ว่าหน้ายังเด็กเหมือนหนุ่มวัยแบบสามสิบต้นๆอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเคล็ดลับของการมีภรรยาเด็กหรือเปล่าจนทำให้ตัวเองมันสดชื่นทุกวันไง
ตื่นมาเจออะไรดีหันซ้ายก็เจอเมียสวยหันขวาก็เมียสวยแต่เมียคนเดียวกันนะ

มีแต่คนคอยแบบด้อมมองแต่เขาไม่เข้ามาสักทีไม่รู้กลัวอะไร

ใส่ผักก็เข้ามาได้นะคะ